ในเรื่องการเมืองผมก็ไม่อยากจะพูดตรงนี้มากนะ
เพราะมันเป็นเรื่องของการเมืองระดับพักการเมือง
ซึ่งมันก็เป็นทุกพรรคนะผมไม่ไปชี้แจงไปแก้ไขแก้ตัวอะไรให้ใคร
ผมจะยุ่งเกี่ยวเฉพาะเรื่องของรัฐบาล
ในเรื่องของ การร่วมรัฐบาลนั้นนั่นคือหน้าที่ของรัฐมนตรี

ในเรื่องของนี้เป็นเรื่องของพรรคการเมือง
ก็ไปว่ากันมานะครับแต่ก็อย่าไปดราม่ากันจนเยอะแยะไปหมดนะ
มันทำให้การสมองมันไม่ว่างอะนะ

มันเป็นเรื่องของภายในพรรคก็คุยกันในพรรคก็ไปคุยกันไป
ไม่จำเป็นผมต้องไปเรียกใครมาทั้งสิ้นนะ
ผูกโยงเก้าอี้รัฐมนตรีผมบอกแล้วไงรัฐมนตรี
ในเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาล นายกจะต้องพิจารณาในภาพรวมตรงโน้น

ก็ว่ากันไปนะท่านก็ทราบดี
อยู่แล้วล่ะว่าอะไรเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของกลไกทางการเมืองในระดับพรรค
มันมีระดับพรรคแต่ละพรรคอันสองระดับพรรคร่วมอันที่สามระดับรัฐบาล
นะครับก็ขอให้เข้าใจในตรงนี้ด้วย
อย่าให้มันมีปัญหาอย่างอื่นต่อไปอีกเลยนะครับแค่นี้มันก็พอแล้วนะ
วุ่นวายพอสมควรแต่เราแก้ได้ด้วยความเข้าใจระหว่างกันนะครับ
ขอร้องสื่อ และบรรดาโซเชียลต่างๆด้วยช่วยกันดู
ในส่วนที่มันเป็น เขาเรียกอะไรเป็นความสำเร็จ
เป็นเรื่องที่เป็นความก้าวหน้าเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความรัก
สามัคคีไม่ดีกว่าหรือ ผมไม่สามารถจะบังคับให้ใครรักได้ทุกคน
นะ เพราะฉะนั้นก็มันต้องมีคนทั้งคนรักคนเกลียดนั่นแหละ
แต่อย่า อย่าเกลียดประเทศของท่าน เท่านั้นเองนะครับ
นี่เดี๋ยวก็ต้องเตรียมการในเรื่องของการเข้าไปพิจารณาพรบโอน รายจ่ายงบประมาณอีกใช่ไหม
มะรืนนี้ผมก็จะไปแถลงด้วยตัวเองในสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ให้ความสำคัญให้เกียรติสภาผู้แทนราษฎรให้เกียรติสมาชิกที่เรียกว่าสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะ
ทุกท่านต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ
หลังจากนั้นไปแล้วก็มีวาระในเรื่องของการพิจารณาพรบงบประมาณปีหกสี่อีก
สรุปว่าก็มีอีกหลายวาระด้วยกันนะที่จะพบกันในสภา
ก็ใจเย็น นะอย่าใจร้อนนะครับผมก็ใจเย็นอย่างที่สุดแล้วนะครับ
เพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์ที่ผมจะไปโมโหใคร
เรื่องอะไรอีก ท่านนายกขาขออนุญาตถามนิดนึงมันมีข่าวว่าพลเอกประวิตรจะเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐตรงนี้เนี่ย โอเคฮะ
ขอบคุณครับ แต่ว่าแต่ว่าช่วงนี้ท่านนายกยังไม่คิดที่จะปรับครมใช่ไหมคะท่านนายก